ร้องได้ให้ล้าน

มาช้าไป เลยต้องเสียใจจังซี่
ลืมสาหอยก็จากนี้
ขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้ว
ทำนงทำนองนี่เป๊ะมากโดยเฉพาะเพลงนี้

ชอบอะค่ะมันเป็นแนวทางอีสานบ้านเกิดนะคะ
แล้วมันก็เหมาะกับเราด้วยสวย
หนุ่มไหนไม่ต้องมามองเพราะว่าเรามีสามีแล้ว

สวยสำหรับเขาค่ะ คนอื่นเขาเห็น มึงอยู่ได้ไงว่าเมียมึงขี้เละขี้เละ
ก็ผ่านไปเป็นเพลงที่สี่สำหรับคุณเกดแก้วในรายการของเราแล้วนะฮะ
ก็เรียกได้ว่าใช้สมองในเรื่องของความจำได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียว
ไม่ใช่นักร้องไม่ใช่คนที่รู้เรื่องเพลง
แต่เอาความเพียนเป็นหลักในการตั้งใจฟังและฝึก
เพื่ออยากให้ครอบครัวไปอยู่ในจุดที่เขาหวังไว้กับรายการของเรา
นี่คือผลประกอบการของคนที่ตั้งใจจริงที่เพียนจริงที่ฝึกจริง
มาเพื่อจะคว้าเงินตามเป้าจริงและเพลงนี้
มาฟังคำเฉลยกันค่ะว่าความเพียรทั้งหมดความทุ่มเททั้งหมด
จะผลิดอกออกผลมาในรูปแบบไหนค่ะ
เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเกดแก้วนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่นบาทคุณเกดแก้ว ร้อง

เราเปล่งเสียงได้เราเปล่งเสียงได้ตะโกนบอกพี่เซฟเลย

ถ้าจะวิ่งไปกลัวล้มอะค่ะมันจะพิการเอา

ก็เราวิ่งไปไม่ได้ฝั่งนู้นก็วิ่งมาสิคะพี่เซฟมาค่ะ คุณไม่รู้หน้าที่เลยนะเนี่ย ไม่ไห
ไม่รู้เลยหรือไงว่าคนเขาอยากกอดอะเขาดีใจอะปะโถ
ฝึกมาอย่างดีแล้วก็ไม่พลาดในเพลงนี้ค่ะ
ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะพี่เกดแก้ว
น้องมีผัวแล้วนะครับของดอกอ้อทุ่งทอง
ทำไมฮะ เพลงมันยังไงอะมันยังไงหกหมื่นเลยอะ หกหมื่น สามพันยังหาไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้มันตั้งหกหมื่นนะคุณเป๊กกี้
คราวหน้านะครับเราได้เห็นแน่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่าเหลืออีกแค่
สองเพลงครั้งหน้ามาได้ร้องสองเพลงถ้าร้องถูกต้อง

รับหนึ่งแสนบาท ไปฝึกมานะเผื่อจะได้เกินแสน
เผื่อจะได้ไปสองแสนสามแสนห้าแสนหรือล้านหนึ่งใครจะรู้
อยู่ที่การฝึกฝนอยู่ที่ความรอบครอบในการแข่งขัน

ก็กลับมาเชียร์เป็นแรงใจให้กับผู้แข่งขันของเรา
คุณเกดแก้วคนนี้นะครับให้เธอได้ทำฝันให้เป็นจริง
ขอเพียงได้กลับไปอยู่ กับครอบครัวนะครับ
อยู่กับสามีอยู่กับลูกเท่านั้นเอง
กลับมาเชียร์คุณเกดแก้วคนนี้ได้ใหม่นะครับ
ดูที่ว่าคราวหน้านะครับได้ลุ้นแน่ว่าเธอจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีวันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นต้นไปครับ
สุขอยู่ที่ใจค่ะทุกข์ก็อยู่ที่ใจเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นจุดประกายสุขในหัวใจไว้นะคะ
ถ้าไม่รู้จะทำยังไงดูรายการของเราค่ะ
หรือถ้าดูรายการของเราจบแล้วรายการต่อไปก็น่าดูค่ะ

นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ครับและวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

แต่ก่อนเราเคย ค่ะทำงานได้ ทำงานได้

มีใช้แบบไม่ฝืดเคืองแล้วก็ไม่เจ็บขนาดนี้

รักษากันทุกทางทุกแผน
หมดไปประมาณเท่าไหร่ครับคุณเชฟ

เขาป่วยแล้วก็เป็นเมียเราเราต้องรับผิดชอบเพราะเรามีหน้า
เป็นสามีเราต้องดูแลให้ถึงที่สุด
ก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งอย่างที่พี่เส้มให้กำลังใจมาตลอด
ชาตินี้คงหาผัวแบบนี้ไม่มีแล้วค่ะ

คนอื่นเขาคงไม่มาเอาหรอกค่ะคุณเป๊กกี้
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย
ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณเกดแก้วร้อง